คุณผู้ชมพาไปดูที่โคราชกันหน่อยค่ะ
คราวนี้เกิดเหตุวัยรุ่นมาเป็นยี่สิบสามสิบคนเลยนะ
ยกพวกมาตีกันแล้วจุดที่เกิดเหตุเนี่ยคือหน้าห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลนะคะ
เอาอีกแล้วเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นอีกแล้วนะคะ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะคะดูเหตุการณ์นี้กันค่ะ
นี่คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นช่วงสักตีหนึ่งของเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาคุณผู้ชมเห็นมาเป็นกลุ่มใช่ไหมคะโอ้โห
มันเกิดอะไรขึ้นวัยรุ่นมา ยี่สิบสามสิบ คนเนี่ยมายกพวกรุมทำร้ายคู่กรณี
แล้วดูสิคะ อยู่หน้าห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลห้วยแถลงที่โคราชนะคะคุณผู้ชม
แล้วแก๊งเนี้ยเขาก็ไปตะลุมบอลก่อนที่แก๊งนี้เขาจะมาตะลุมบอลหน้าห้องฉุกเฉินเนี่ยนะมีนายยุทธศักดิ์บุญธรรมอายุยี่สิบสามปีโดนต่อยจนเจ็บอะค่ะ
ทีนี้พอโดนต่อยมาเสร็จแล้วเนี่ยหน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งก็เอาตัวมารักษาที่โรงพยาบาลนี้
มันอยู่ห่างจากที่จัดงานประมาณสักหนึ่งกิโล ครับ
หลังจากนั้นค่ะก็มีวัยรุ่นเขาตามมาถึงห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลเลย
แล้วก็มาตะลุมบอลแบบนี้ค่ะทำให้ทั้งคุณหมอที่เป็นแพทย์เวร
เจ้าหน้าที่พยาบาลตกใจสิมันเกิดอะไรขึ้นนี่มันโรงพยาบาลนะ
เจ้าหน้าที่เองก็วิ่งหนีตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วรอปภต้องไประงับเหตุถึงทำให้วัยรุ่นแยกย้ายกันไป
พอหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะคะทางด้านในอำเภอห้วยแถลง
แล้วก็ผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็เอาคลิปจากกล้องวงจรปิด
คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้เอาไปประชุมร่วมกัน
แล้วก็จะแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุทั้งหมดวันนี้เลยนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น
แล้วสถานที่เกิดเหตุมันคือสถานที่ราชการอย่างโรงพยาบาลนะคะ
มีผู้ป่วยมีญาติผู้ป่วยมีคุณหมอมีพยาบาลมีเจ้าหน้าที่
เขากำลังช่วยชีวิตผู้ป่วยคนอื่นอยู่
มันถือว่าเป็นเหตุอุกชะกันที่สร้างความตื่นตระหนกให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ
ส่วนทางด้านผู้กำกับการสพห้วยแถลง
อย่างพันตำรวจเอกภัทราวุฒิศรีหะก็มีการประชุมร่วมกันกับชุดสืบสวน
เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยชัดเลยก็เดี๋ยวจะเร่งจับตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมด
วัยรุ่น ยี่สิบสามสิบ คนที่กรูกันมาแบบนี้เนี่ยนะคะจะเอาตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็ว
แล้วเดี๋ยวจะประสานให้ผู้ปกครองเนี่ยนำตัวลูกหลานเนี่ยนะคะ
มามอบตัวกับพนักงานสอบสวนมีการประสานกับผู้ปกครองไปเบื้องต้นแล้วด้วย
แล้วก็จากการสืบสวนเนี่ยก็รู้ว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
เขาเป็นวัยรุ่นที่บ้านป่าเพชรที่ตำบลห้วยแถลง
ส่วนวัยรุ่นกลุ่มที่บาดเจ็บเนี่ยเป็นวัยรุ่นบ้านทับสวายที่ตำบลทับสวาย
แล้วตำรวจบอกว่าวันนี้แหละ ต่อให้จะเป็นวันหยุดก็ตาม
ต่อให้จะฉลองสงการก็ตามโดนแน่เดี๋ยวประสานนำตัวมาดำเนินคดี
เวลามันมีงานประจำปีของชุมชนของอำเภอก็จะมีคนต่างถิ่นจากป่าหมู่บ้านมาเจอหน้ากัน
ใช่ไงด้วยความที่ไม่คุ้นหน้ากันก็คำเมนต์กันไงเออคนมาเยอะกว่าก็ได้ทีไง

แล้วเนี่ยพองานประจำจังหวัดงานรื่นเริงต่างงานหมอลำงานอะไรอย่างนี้
ที่มันจะเป็นงานสนุกมันก็กลายมาเป็นเรื่องที่มีคนเจ็บแบบนี้นะคะ
สำคัญตามไปอยู่หน้าห้องฉุกเฉินอีกโรงพยาบาลนะครับ